เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยถ้ายังจำกันได้นะคุณ
เขาบอกว่านุ่มเนี่ยถึงขั้นตั้งเพจทวงคืนน้องแพตตี้

แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
แพตตี้มีการอัพภาพคู่กับคุณแดน
ซึ่งตอนนี้คุณแดนก็บวชเป็นพระอยู่นั่นเอง
ต้องเรียกว่าพระแดนแหละกำลังตั้งใจศึกษาพระธรรมอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิกค่ะ
ลงรูปคู่กับพระแดน

แต่ละคอมเมนต์ก็ชวนฮากันอยู่เหมือนกัน
อย่างเช่นบางคนเขามาเม้นว่า
หลวงพี่แดนละทางโลกไปแล้ว
น้องแพตตี้มาคบกับพี่เถอะ
ยังมีต่ออีกพระแดนบวชนานหน่อยครับเดี๋ยวแพตตี้ผมดูแลเอง
น้องแพทย์จ๊ะพี่รอที่รถนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยกินกัน
แต่ละคนหวังดีทั้งนั้น หวังดีทั้งนั้นอยากจะช่วยดูแลให้นะฮะ
อันนี้ก็อารมณ์ประมาณจินตนาการต่อจากภาพกันเอาเองแล้วกัน
ต้องขออนุโมทนาบุญให้กับหลวงพี่เข้าสู่เส้นทางธรรมไม่มุ่งหน้ากลับสู่ทางโลกด้วยเถิน

อันนี้ชาวเน็ตไปคอมเมนต์กันคุณอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
รู้เหมือนกันนะคุณว่านุ่มเขาก็มีต่อมมโนต่อมโทจินตนาการอยู่เหมือนกัน

ก็บอกได้เลยว่าตอนนี้หนุ่มทั้งหลายหมดเวลาทำคะแนนแล้ว
เพราะว่าพระแดนลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วนะคะเป็นคุณแดนของ
เป็นพี่แดนของน้องแพตตี้ปกติแล้ว

แน่นอนว่านอกจากบรรดาญาติโยมแล้วก็ครอบครัว
ที่จะไปรอรับหนุ่มแดนกลับกรุงเทพแล้วที่ขาดไม่ได้ก็สาวแพตตี้นี่แหละจ้ะ
ใครที่จะไปสตาร์ทรถรอน้องเขาก็เลี้ยวรถกลับกรุงเทพมาเลยละกัน

หวานใจตัวจริงเข้ามาแล้วนะจ๊ะ นั่นแหละค่ะ